ครับ ผมในนามของสมาชิกสภาผู้แทนสนับสนุนประชาธิปไตย
เพื่อที่จะให้เดินหน้าในการนำพาประเทศไทยออกสู่เศรษฐกิจดีๆของโลกนะครับ
ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญ หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคนะครับได้กล่าวกับท่านสื่อมวลชนครับ
ถึงกรณีการโหวตเลือกประธานสภาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคครับ ครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้อง ประชาชน พรรคเพื่อไทยที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ ทุกท่านที่ได้ติดตามคงจะได้เห็นและได้ทราบนะครับ

วาระการประชุม เพื่อเลือกประธานก็กำลัง ถกเถียงกัน
และทำท่าจะไป จะมีการเลื่อนต่อไป
ความจริงปัญหาของชาติบ้านเมือง
ปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
ตลอดระยะห้าปีเศษที่ผ่านมา
มากมายแสนสาหัสแค่ไหนคงเป็นที่ประจักษ์นะครับ
การที่สภาจะมาเลื่อนการประชุม

ซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติอย่างนี้
ทางพรรคเพื่อไทย เห็นว่า
เป็นการที่ ปฏิบัติที่ไม่ไม่สมควรครับ
ฉะนั้น การเลื่อนการประชุมไป
เพื่อ เพื่อยังไม่ได้ประมุขของฝ่ายนิติบัญญัตินั้น
ทั้งเจ็ดพรรคร่วมด้วยกันนะครับ

ขอให้สภาดำเนินการต่อไป

สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน

เมื่อสักครู่แกนนำพรรคการเมืองเจ็ดพรรค
ได้มีการประชุมร่วมกันและมีมติร่วมกัน
ดังที่ ท่านวิโรจน์ได้แถลงไปแล้ว พวกเราเจ็ดพรรคยืนยันว่า
สภาผู้แทนราษฎร มีบุคลากรที่เหมาะสม มีผู้มีความพร้อมที่จะเป็น
ประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานสภาคนที่หนึ่ง
และรองประธานสภาคนที่สอง วันนี้ไม่มีเหตุอันใด ที่จำเป็นจะต้องเลื่อน
การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรออกไป ในช่วงเช้าที่ผ่านมาในการเปิด
ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก เราก็เห็นแล้วว่า มีพรรคบางพรรค
พยายามต้องการเลื่อนการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรออกไป พวกเราเจ็ดพรรคการเมืองมีความเห็นตรงกันว่า
การเลือกการเลื่อนประธานสภาผู้แทนราษฎรออกไปนั้น ก็คือการเลื่อนเพื่อการสืบทอดอำนาจ
เลื่อนเพื่อการสืบทอดอำนาจอย่างไรครับ การเลื่อนการเลื่อน
การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ เป็นการเลื่อน
เพื่อแก้ปัญหาให้พรรคใดพรรคหนึ่ง เลื่อนไม่ได้ครับ ถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งมีปัญหา
ไม่ใช่เหตุอันควรที่จะเป็นเหตุให้มีการเลื่อนการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
ประธานผู้แทนประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นตำแหน่งที่สำคัญและเป็นตำแหน่ง ที่ ทรงเกียรติมาจาก ผู้แทนของราษฎร
พวกเราทุกคนพร้อมและไม่เห็นว่ามีเหตุอันใดที่จะนำไปสู่การเลื่อน
การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรได้
เปิดประชุมตอนบ่ายครับเราขอเรียกร้อง นะครับไปสู่ ท่านประธานนะครับ
อย่าเลยครับอย่าผลักดันให้ไปสู่จุดนั้นนะครับ
แล้วก็อย่าปิดประชุมเปิดให้มีการเลือกตามวาระที่ได้กำหนดไว้ล่วงหน้า
ซึ่งพรรคทุกพรรคการเมืองทราบกันมาก่อนหน้านี้ทุกพรรคการเมืองครับ ขอบคุณครับ
ชนที่เคารพทุกท่านครับ
ประชาชน คนไทยทั้งประเทศครับ
พรรคประชาชาติ ต่อฉันทามติของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ที่เลือกพวกเราราษฎร นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา
และวันนี้เช่นเดียวกัน เราได้รับฉันทานุมัติ ประชามติจากประชาชนเช่นเดียวกันว่า

วันแรกหลังจากที่ ได้ทำพิธีเปิดประชุม สภาผู้แทนราษฎรแล้ว
วาระในวันนี้ ก็เป็นวาระที่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการปฏิบัติหน้าที่ ของสภาผู้แทนราษฎรและของ รัฐสภาต่อไป
เพราะวันนี้เป็นการประชุมไม่มีวาระอะไรมากมาย
วาระก็คือการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
และรองประธานสภา ราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สอง
ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่นี้เสร็จสิ้นไป ตามระเบียบวาระ
และตามที่พี่น้องประชาชนกำลังรอคอย เพราะปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นมากมาย
เมื่อเราได้ประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านนี้แล้ว
ดรที่เราจะเลือกกันในวันนี้ ก็จะทำหน้าที่เป็นประธานรัฐสภาด้วย
ซึ่งคือประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ
และประธานรัฐสภา ก็จะนัดหมาย ตามเวลาที่เหมาะสม
ตามที่พี่น้องประชาชนรอคอย
นั่นคือการเชิญประชุมรัฐสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
ความเห็นตรงกันก็คือว่า ไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปเลื่อน การเลือกประธานสภา
คือไม่มีเหตุผลนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับปากท้อง
เรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายของชาติบ้านเมืองหนึ่ง
พี่น้องประชาชนนั้นเรายินดี
แต่ดูแล้วเรื่องนี้
ไม่ได้เกี่ยว แต่เกี่ยวกับใครก็ไม่รู้ปัญหาส่วนตัว
ซึ่งจะมาทำให้การดำเนินการประชุมนั้นต้องหยุดชะงักชักช้าไปนั้น

พรรคเราเนี่ย ได้รับการไว้วางใจเข้ามานะครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่จะมีการประชุมสภา มีวาระเพียงแค่เลือกตั้งประธานสภา
แล้วก็รองประธานสภามันมีเท่านั้นเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ย
ได้เดินไปข้างหน้า คราวนี้ ทางเจ็ดพรรคเนี่ย
เราพร้อมที่จะส่งตัวแทนเพื่อไปเป็นประธานสภาและรองประธานสภาแล้ว

สิ่งเหล่านี้มันเป็นความไม่พร้อมของอีกทางหนึ่ง
ผมก็ยังยืนยันว่า ทางพรรคเนี่ย
ไม่คิดว่ามันมีเหตุผลอันสมควรที่วันนี้จะมีการ เลื่อน ออกไปนะครับ
ก็ต้องเรียนว่าเรายืนยันที่จะสู้เต็มที่เพื่อที่จะไม่ให้มีการเลื่อนในวันนี้ครับ

แต่การประชุมในวันนี้ดูเหมือนมันจะยากเหลือเกิน
ผมขอวิงวอนทุกท่านครับว่า
เราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
เพื่อที่จะให้ประเทศไทยมันเดินหน้า
เราต้องมีประธานสภาผู้แทนราษฎร

วันนี้เป็นวันแรกที่เราทำงาน
วันนี้ภาษีของประชาชนได้ถูกจ่ายแล้ว

ฉะนั้นผมอยากให้ใช้เวลาทุกนาที
ให้เป็นประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชน

พวกเราทั้งเจ็ดพรรคนะครับ

ว่าวันนี้จะต้องมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร

เหตุผลที่เราได้รับทราบ

ประชาพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์
ภูมิใจไทย แล้วก็กลุ่มนั้นเนี่ย
เจรจาผลประโยชน์กันไม่ลงตัวเท่านั้นเอง

เช้าวันนี้ก็คิดว่าจะจบไม่จบ

ผลักดันให้เกิดการประชุมต่อ

ก็อย่างที่เห็นไม่มีอะไรมาก

เจรจาผลประโยชน์กันไม่ลงตัว
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังเจรจากันอยู่

ไม่แน่ใจว่าเขาจะเจรจากันจบหรือยัง

ก็ต้องผลักดันให้มีการเลือกตั้งให้ได้

ประเด็นคือวันนี้ต้องมีประธานแล้วสภาต้องเดินได้
เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นแล้ววันนี้ว่า

ถ้ายังคิดจะตั้งรัฐบาลโดยเสียงปิ่ม

แล้วก็ได้เสียงมาโดยมิชอบ

แล้วก็ฝากติดตามการเจรจาผลประโยชน์ของเขาต่อไปด้วย